อีกหนึ่งเหตุการณ์ก็เป็นเหตุการณ์ชกต่อยรุมกันเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าเป็นระหว่างรถเล็กก็คือพี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยหลายคน
รุมทำร้ายรอปภแถวย่านทองหล่อค่ะ
นี่แหละอย่ารุมค่ะอย่ารุมค่ะ
มีคนไปช่วยนะคะเหตุการณ์นี้ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในมุมที่ร้ายอยู่นะคะ
เป็นเหตุการณ์ชุลมุนระหว่างวินมอเตอร์ไซค์กำลังมีเรื่องชกต่อยกับรปภย่านทองหล่อ
ข้อความบอกว่าวินมอเตอร์ไซค์ทองหล่อซอยหนึ่งรุมทำร้ายรปภค่ะ
คลิปนี้ออกไปชาวเน็ตก็เหมือนเดิมนะคะมีเป็นสองส่วน
ส่วนหนึ่งก็วิพักษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของพี่วินกันเป็นจำนวนมากนะคะ
ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งก็อยากให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนว่าเกิดจากอะไรสาเหตุที่แท้จริง
ทีมข่าวของเราค่ะไทยรัฐทีวีสอบถามไปยังนายอัลฟานดีดือเระ
ซึ่งก็เป็นรอปภที่ถูกทำร้ายในคลิปนี้นะคะ
เล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น แปด เมษาเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นค่ะ
ตัวเองกำลังปฏิบัติหน้าที่ไปยืนโบกรถให้กับลูกค้าที่ออกมาจากบริษัท
โดยตัวเองก็เป่านกหวีดให้รถบนถนนหยุด
ซึ่งก่อนเป่าเนี่ยสังเกตแล้วว่าระยะของรถที่ขับมาสามารถหยุดได้ทัน
แต่จังหวะนั้นก็มีวินมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มาเบรกกระทันหันนะคะ
ก่อนจะไม่พอใจแล้วก็ลงมาต่อย
จากนั้นกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์อีกหลายคนเนี่ยก็เข้ามา
ตอนนี้ตัวเองได้แจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ด้านร้อยตำรวจเอกปรัชญาวุฒพันธ์ค่ะ

ก็เปิดเผยเพิ่มเติมว่าบริเวณที่เกิดเหตุ
อยู่ระหว่างปากซอยทองหล่อสามแล้วก็ทองหล่อห้า
คาดว่าเรื่องเกิดจากการไม่พอใจเรื่องโบกรถให้หยุด
ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการรอผลตรวจร่างกายของผู้เสียหายอยู่นะคะ
แล้วก็จะเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ส่วนวินมอเตอร์ไซคู่กรณีหลังจากเกิดเหตุ
ยังไม่ทราบนะคะว่าเป็นใคร
ถ้าได้ความคืบหน้ายังไงจะรายงานให้ทราบต่อไป
แต่ในคลิปเนี่ยก็เป็นระยะที่น่าจะเห็นใบหน้าของวินมอเตอร์ไซค์ได้ชัดเจนเหมือนกัน
ยกเว้นจะอาจจะ มีมุมหมวกกันน็อกอะไรอย่างนี้ แต่ว่าน่าจะ ดูจากเสื้อวินได้ ค่ะ อืม ๆ
พูดถึงตำแหน่งเนี่ยระหว่างซอยสามกับซอยห้าตรงนั้นมันเป็นหัวโค้งนะ
ก็อาจจะมาด้วยความเร็วหรือเปล่า
ก็เลยต้องเบรกกระทันหันแต่ว่าอย่างไรก็ตามใจร่มกันเถอะค่ะ

เหมือนเสียงในคลิปอะค่ะ อย่า รุมค่ะอย่า รุม